พอดีเมื่อวานที่ผมมายังไม่ทราบรายละเอียดก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสพูด
แต่พอดี เมื่อวานเห็นข่าวออกหลายช่อง
ผมก็ขออนุญาตพูดในประเด็นต่างๆสามเรื่องนะครับ
เรื่องที่หนึ่ง เมื่อวันที่ยี่สิบหกเนี่ย
ทางฝ่ายภรรยาและก็ญาติของคุณชูวงศ์ ได้แถลงข่าวครบรอบหนึ่งปี
แล้วก็พี่สาวเขาโดยเฉพาะคนที่เป็นพี่สาวก็บอกว่า
มีการไปยิงปืนข่มขู่ต่างๆ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนยิง
แล้วเหตุไฉนจึงไม่ไปตรวจสอบว่าใครเป็นคนดำเนินการ
พูดเหมือนประหนึ่งว่าทางฝ่ายพวกผมไปข่มขู่

ประเด็นที่สองพอหลังจากวันที่ ยี่สิบหก
พนักงานสอบสวนก็ไปขอศาลออกหมายจับ ที่ศาลพระโขนง
โดยผมเองไม่ทราบ แล้วผมเองก็ไม่เคยได้รับหมายเรียกจาก
พนักงานสอบสวนให้มาแจ้งข้อหาอะไร นะครับ
อันนี้ก็ เป็นเรื่องน่าจะบังเอิญอยู่เหมือนกันว่า
ทำไมสอบสวนมาครบหนึ่งปีแล้ว ถึงได้พยานหลักฐานในวันที่

ผมดูแล้วมันเป็นขบวนการที่ต้องการทำเหตุการณ์นี้ให้มันเกิดขึ้น
หลังจากยี่สิบเจ็ดแล้ววันที่ยี่สิบแปดเนี่ย ผมอยู่ที่เขาใหญ่
ความจริงผมเดินทางไปที่เขาใหญ่ ไปตีกอล์ฟกับเพื่อนผม
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปกันประมาณ สิบ คน แต่สื่อไปออกลักษณะ
แล้วทางเจ้าหน้าที่กองปราบก็บอกว่าไปพบผมกับผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งเพียงสองคน
ซึ่งจริงๆแล้ววันที่ไปจับกุมนั้น ก็ยังเห็นเพื่อนผมยืนอยู่ด้วย
ผมยังบอกว่าทำไมไม่ใส่เจอผมพร้อมกับพวก
พนักงานตำรวจก็ยังบอกว่าไม่รู้จัก
ฉะนั้นผมถึงยืนยันว่าที่ผมไปวันนั้นไม่ได้ไปกันสองคนครับ
ไปกันสิบคน และไม่ได้ไปเตรียมที่จะไปหลบหนีอะไร
เพราะว่าผมไปตีกอล์ฟกันไปสังสรรค์กัน
แล้วผู้หญิงที่ไปด้วยเนี่ยก็รู้จักกัน
นะครับเขาเรียกว่าตก เอ่อเขาเรียกลงเรือลำเดียวกันเลยครับ ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาเหมือนกัน
ดังนั้นการที่ผมไปเจอกันแล้วรู้จักกันมาก่อนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกอะไร
แต่ผมเห็นญาติผู้ตายบอกว่าโอ้นี่ชัดเจนมีหลักฐาน
จริงๆแล้วผมไปกันเป็นสิบคนครับผมมีพยานยืนยันได้
แต่สิ่งนี้สื่อไปออกลักษณะว่า ผมไปกันแค่สองคน
อันนี้ถึงบอกว่านี่คือขบวนการ ที่ต้องการพยายามดิสเครดิต
พยายามทำให้เห็นว่าผมเนี่ยใช้ไปอิทธิพลมีอิทธิพลไปข่มขู่
และพยายามที่จะหลบหนีอย่างเมื่อวานนี้
พนักงานสอบสวนสอบสวนผมเสร็จผมบอกผมขอให้การชั้นชั้นศาล
ซึ่งจริงๆเสร็จขบวนการแล้ว แต่พนักงานสอบสวนบอกว่า
ยังต้องสอบเพิ่มเติมอีก นะครับเลยไป เอาไปฝากขังศาลไม่ทัน
แต่หลังจากที่พูดกับผมมาจนถึงเช้านี้ ผมยังไม่ได้สอบสวนอะไรเลย
นี่คือผมอยากจะเรียนสื่อมวลชนให้เห็นว่า วันนี้ผมได้รับความเป็นธรรมอะไรหรือไม่
ผมอยากฝากไปถึงภรรยาคุณชูวงศ์เลยครับเมื่อวานเห็นฝากถึงผม
บอกว่าทำไมผมใจร้ายจัง ที่ทำได้อย่างนี้
ผมอยากจะถามกลับว่า คุณคิดว่าผมเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนกับเขารักกันขนาดเนี้ย
ผมต้องการทำเพื่อหวังผลประโยชน์เงินสองร้อยกว่าล้าน
แต่การที่ผมเนี่ย ไปหุ้นส่วน ใส่ชื่อเมียเขาที่ดินที่นครสวรรค์
โครงการเป็นพันล้านเนี่ยเขาเคยพูดให้พวกคุณฟังไหมครับ
ว่าผมใส่ชื่อเขาคนเดียว ถ้าผมถ้าผมต้องการเงินสองร้อยกว่าล้าน
เขาตายไปเนี่ยผมเสียหายเป็นพันล้านเนี่ยผมเสียหายมากกว่าครับ
แต่ผมไม่เคยพูดเลยครับแต่วันนี้ผมต้องพูด
เพราะผมถูก สื่อและสังคมเหมือนกับว่าผมมีเจตนาจงใจที่จะไปทำสิ่งเหล่านี้
แล้วผมยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้น พนักงานสอบสวนสน.อุดมสุข
รวมทั้ง แพทย์นิติเวชได้ตรวจมาจนเป็นปีแล้ว
วันนี้ถึงได้มีหลักฐานว่า เพิ่งมีหลักฐาน
ผมอยากจะรู้ว่าหลักฐานนั้นคืออะไร ผ่านมาเป็นปีถึงเพิ่งเจอ
แล้วเจอหลังจากครบรอบวันตายหลังจากญาติเขามาแถลง
นี่คือหลักฐานใช่ไหมครับ ฉะนั้นผมอยากเรียกร้องความเป็นธรรมเหมือนกันว่า
วันนี้เนี่ย ผมใส่กุญแจให้ท่านเห็นว่า ผมใช้สิทธิ์ตามกฎหมายทุกอย่าง
ไม่ขอใช้สิทธิ์ที่เหนืออะไร เมื่อคืนผมก็นอนในห้องขัง
มีความสุขดีครับ ถือว่าเราได้ทำตามสิทธิที่เรามีอยู่
คุณธนินจะบอกว่าในส่วนของคุณอุรชาค่ะ คือเพิ่งรู้จักกันตอนหลังเหรอคะ
ไม่ใช่เพิ่งรู้จักรู้จักกันมาตั้งนานแล้วครับ
แล้วผมอีกอันหนึ่งครับ ผมอยาก ท้าให้ไปสาบานครับ
ไปสาบานที่วัดพระแก้วด้วยกันทั้งภรรยาคุณชูวงศ์และพี่สาวว่า
สิ่งที่เขาพูดว่าคุณชูวงศ์ไม่เคยมีใครเลย ผมขอท้าครับ
ก็คือรู้จักกันมานานแล้วก่อนที่จะมี ไม่
ไม่ใช่เฉพาะคุณอุรชาหรือใครเขารู้จักคนอื่นมาอีก

ยืนยันว่าคุณบรรยินกับคุณอุรชาไม่ได้มีความสัมพันธ์ กันใช่ไหมฮะ อ่า อ่าทนายผมบอกพอแล้วผมวัน วันยืนยันยืนยันว่าไม่ได้มีความ สัมพันธ์กัน ยืนยัน ยืนยันไหมคะคุณบรรยิน คะว่าไม่ได้มีความ สัมพันธ์กันกับ คุณอุรชา โอเคนะครับขอบขอบคุณทุกคนนะครับพอแล้วครับไม่มีรู้จักกันครับ
แต่ไม่มีความ ยืนยัน แต่ยืนยันไม่มีความสัมพันธ์นะครับ ขอบคุณ